แดนแทนแทน

หือลีลามวลหลายมวลคักมวลอีหลีเด้อค่ะเด้อ
อย่าให้เสียชื่อเด็กนัตตสินเก่า
พี่ตุ๊กกี้สุดารัฐโชว์สเต็ปเท้าเปล่า
เซิ้ง entertain พี่โหน่งระหว่างพักสักหน่อยจ้า
สงสัยกลัวพี่ชายสุดที่เลิฟจะเหงา
ถึงขนาดตามขึ้นมาเปิดการแสดงแบบนี้
อ้าว สงสัยจะเหนื่อย
ยาวไปพี่น้องยาวไป
อะอะยังไม่หมดอีกยังไม่หมดแรง
ยังอีก ยังไม่หยุดอีก ไปทำงาน นักเต้นมันอยู่ในสายเลือดก็
แหละแต่แต่อย่าลืมเก็บแรงเอาไว้ทำงาน
บ้างนะคะ คุณพี่ค่ะ Pardon?